หัวใจสำคัญของก๋วยเตี๋ยวอร่อยมันอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละครับผมขอดูน้ำซุปหน่อยครับผมน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
น้ำซุปเราเนี่ยก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมู ครับ แล้วก็มีหมูแล้วก็เครื่องในหมู
เราใช้ส่วนสันนอกเพราะมันไม่มัน

ไม่ค่ะในน้ำซุปนี้เราจะเป็นน้ำซุปต้มหมูต้มกระดูกอย่างเดียว
เอาไปดูเครื่องของเย็นตะโฟกันดีกว่านะครับ
เย็นตะโฟของเราเนี่ยก็จะมีผักบุ้งครับผม.
นิดหน่อย ค่ะใช่แล้วก็น้ำพริกเย็นตะโฟ อ่าในการปรุงรสให้รสชาติ น้ำพริก
นูดังนั่นก็คือเมนูเย็นตะโฟและบะหมี่แห้ง

บะหมี่แห้งนี่ลูกค้าจะซื้อกลับบ้านเยอะ อ๋อ

เราจะใส่ถั่วน้ำตาลให้เลย

ทานที่นี่เราจะมาแบบนี้ อ่า ค่ะ ที่เหลือก็ปรุงเอาเอง ค่ะ ค่ะ ใช่ ชิมแล้วนะ
ลองชิมดูเย็นตาโฟนี่ต้องมากินที่ร้าน
ซื้อกลับมันก็จะ ใช่ ชืดไปหน่อย ต้องทานที่ร้านเลย
รสชาติครบรสเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลย

ก็แค่เติมพริกเท่านั้นเอง แต่นี่มีรสเปรี้ยวมีหวานมีเค็มให้ครบหมดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเย็นตาโฟนะครับผม ใช่ ค่ะ
เอาล่ะมากินบะหมี่แห้งกันบ้างดีกว่า ลองชิมดู
เส้นเหนียวนุ่มเนอะแล้วมันจะมีความหอมของตัวกระเทียมเจียว
ใช่ ก็น้ำปลานิดนึง อืมมีความหอมตรงนี้อยู่ ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบทานแบบว่ารสชาติดั้งเดิม ก็จะชอบแบบนี้เลย ใช่ใช่
หรือถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ต้องปรุงนิดนึงต้องปรุงใช่ค่ะ
แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคมาก
เพราะร้านนี้ลูกค้าเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลูกค้าเก่า ค่ะ อืม
ลูกค้าขาประจำ ส่วนใหญ่คนคนเก่าเก่าคนแก่แก่เนี่ย
เขาจะไม่ปรุงอะไรใช่เขาชอบรสชาติที่เป็นธรรมชาติ
ใช่คนรุ่นใหม่ชอบปรุงแต่งรสชาติที่ตัวเองชอบ ใช่
อย่างอร่อยแบบนี้นะครับราคาชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชามละสามสิบบาทค่ะ มันถูกมากเลยนะสามสิบบาทเนี่ย
เราเริ่มขายแต่ชามละห้าสิบตังค์ อากง ชามละห้าสิบตังค์ ตั้งแต่สมัยอากง ห้าสิบ
ทุกวันนี้เวลาผ่านไปเจ็ดสิบปีก็ราคาก็ยังสามสิบบาทถือว่าเป็นราคาก๋วยเตี๋ยวที่ยังถูกมาก
แต่มาเที่ยวหน้าจะไม่ได้แล้วนะสามสิบบาท เหรอ ก็ต้องรอดูกันไปแต่เพิ่มก็เพิ่มนิดหน่อยเนอะ ค่ะ
อยากให้คนมาทานกันห้าบาทเท่านั้นเองถามพี่แตบ้างดีกว่า
พี่แตเนี่ยเป็นรุ่นที่สามแล้ว มาดูแลร้านได้ยี่สิบปี กว่าที่จะ
สามารถที่จะมายืนหน้าเตาแทนคุณแม่หรือแทนอากงได้มันใช้เวลานานไหม
ใช้เวลานานแล้วก็ยากเหนื่อยสารพัด ใช่ อืม

เรื่องของลูกค้า สารพัดที่จะความกดดันอะ
การรักษามาตรฐานความอร่อยอีก

แต่ว่าแต่ก็มีลูกค้าส่วนมากที่คอยให้กำลังใจเรา อืม
ก็จะถามเรื่อยๆว่าเป็นยังไงรสชาติ
เขาก็บอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
เพราะจริงลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเห็นเราตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว

สมัยก่อนตอนที่เราเด็กเราดูอยู่ที่ร้านเนี่ย

โอ้ยุ่งวุ่นวายคนเยอะ
แล้วก็แบบพ่อกับแม่ก็จะช่วยกันทำ
ค่ะเราก็จะเห็นตั้งแต่ตอนนั้นมา
ซึมซับตั้งแต่ตอนนั้นมาเราคิดว่าเออพอเราโตเนี่ย
เราจะมาแทนเขาเราจะทำให้เขาเขาได้สบาย

เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเชียงใหม่เลยเนอะ
ภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะยิ่งแบบเวลาลูกค้ามาซื้อลูกค้าป้าป้า
อย่างเงี้ยเขาบอกอุ้ยหนูป้ากินตั้งแต่หนูตัวเล็กเล็ก
บางทีป้าเนี่ยจำได้หนูอยู่ในท้องแม่ด้วย
ป้าเคยช่วยแม่หนูไกวเปรย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความผูกพันของชาวเชียงใหม่ของชาวกาดหลวงนะ
ที่เห็นเราตั้งแต่เด็กจนเติบโตมาดูแลร้านแทนคุณพ่อคุณแม่และแทนอากงนะครับผม
เอาละครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทานเนี่ย
นูแนะนำนอกเหนือจากสองเมนูนี้ที่ทางร้านมีมีเมนูอะไรบ้างครับ เกี๊ยมอี
เกี๊ยมอี ใช่เกี๊ยมอีวุ้นเส้นต้มยำบะหมี่แห้งต้มยำ ค่ะ อืม
แนะนำว่ามาก็ทานให้ครบทุกเมนูเลยดีกว่านะครับผม แล้วก็มีข้าวซอย
มีข้าวซอยด้วย ใช่มีข้าวซอยข้าวซอยร้านเราก็อร่อยนะคะครับผม
ไม่เลี่ยนไม่หวานอ่าค่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวก็จะมีข้าวซอย
ซึ่งเป็นอาหารประจำเมืองนะครับผมใครอยากจะเดินทางมาที่ร้านเฮียซ้งเนี่ย
ยังไงครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับอ่า ตั้งอยู่อ่าแถวแถวตลาดวโรรส
สมมุติถ้าเกิดว่าเรามาจากถนนช้างม่อยครับเราตรงมาเรื่อยเรื่อยแล้วเราอ่า
ขวามือจะมีวัดแขกก็เลี้ยวขวาผ่านหน้าวัดแขกมาเรื่อยก็จะร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ทางขวามือ
แต่ถ้าเรามาทางตลาดวโรรสเนี่ยง่ายๆเราถามแม่ค้าก็ได้
เขาก็จะชี้ทางมา ค่ะไม่ยาก ก็จะมาได้แน่นอนไม่ยากร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
อ่าตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็อยู่ทุกวันอาทิตย์

ถ้าเกิดว่าเรามีธุระที่จะต้องไปทำวันธรรมดา

แทนวันที่เราต้องทำธุระนะครับผม

มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมมาทานก๋วยเตี๋ยวเฮียทงนะครับผม

ครับ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ

เอาใจคนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันบ้างค่ะ

ใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแสดงตัวมาด่วนเลยค่ะ

ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเก่าแก่ระดับตำนาน
ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับร้านนี้ค่ะ

เฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่วรินทรนะครับ
จากร้านเกษมก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ
ร้านเจ้าดังของแถวย่านกาดหลวงกาดวโรรสเลยนะครับผม
ถามถึงที่มาที่ไปก่อนเปิดมากี่ปีแล้วคุณแม่ครับ
เปิดมาได้สี่สิบสองปีแล้วค่ะ สี่สิบสอง
ปีแล้วเหรอครับคุณแม่เป็นคนเริ่มต้นเลยใช่ไหม

ขนมจีนมีอะไรบ้างมีน้ำยาอะไรบ้าง
มีน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวน้ำยาปลาน้ำยาปลา
แล้วก็น้ำพื้นเมืองอะมาน้ำแบบโบราณ

ขายดีไหม ขายดีค่ะวันละสามสิบห้ากิโล

เตรียมของเยอะตื่นตีสี่ทำทุกอย่างอะค่ะ

ลูกก็เล็กก็ว่าเอ๊ะเราก็ไปไปมองว่าตำร้านอื่นๆ
ก็เขาขายก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทนะ
แล้วเราจะเปลี่ยนชีวิตเราละ

เหนื่อยกว่าใช้เวลาเยอะกว่า เยอะกว่า.

เพราะว่าทางเชียงใหม่นี่มัน

อย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวซอยสามอย่าง

เออพอเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากขนมจีน

เขาก็มาชิมดูเออข้าวซอยอร่อยดี

น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่คงตัวนะ
ใช้เวลานานไหมกว่าจะคงที่ สามเดือนค่ะสามเดือน

ชอบความสะอาดถึงเราจะไม่สวยนะเราชอบเน้นความสะอาดไว้ก่อนอ่า

ลูกค้าก็เลยติดใจ ติดใจแล้วเริ่มมาทยอยมาติดมาเรื่อย
ทีนี้ของเราก็จะเริ่มมีชื่อเสียงละ เออเออ

เลยได้ไหมว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ดังเนี่ยใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง อะไปเลยแม่ไป ค่ะ ร้านสะอาดรสชาติอร่อยอร่อย
เป็นร้านเด็ดร้านดังขวัญใจชาวเจียงใหม่
แต่อาหารอร่อยเนี่ยมันพูดอย่างเดียวคงไม่ได้ค่ะคุณ
เอาเป็นว่าช่วงหน้าเรามาสืบสาวเรื่องราว
ความอร่อยฉบับจัดนักจัดเต็มดีกว่า

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะเจ้า